ติดตามเรื่องราวที่มันฮือฮาในโลกโซเชียลกันหน่อยนะครับ

คือต้องบอกว่าตั้งใจหลุด

เพราะว่ามันอยู่ในเว็บไซต์

เขาก็จะมีลูกค้ามีคนดูที่คอยติดตามอยู่ตลอด
เขาก็ปล่อยของใหม่มาตลอดด้วยเหมือนกัน
ปัญหาที่เกิดขึ้นคือไอ้คลิปนี้

แล้วยิ่งมันอยู่ในพื้นที่ที่เป็นมหาวิทยาลัย
เออ ค่ะ ค่ะ ชื่อดัง ย่านบางเขน
ผมให้ไปตรวจสอบภาพนี้กันก่อนเลยฮะ
คือที่เราให้ดูนี่คือพื้นที่ที่มันเกิดเหตุขึ้นนะ

เกิดอยู่แถวบริเวณไอ้คอร์ดเทนนิสเนี่ย

คู่รักคู่นี้ผมไม่แน่ใจเป็นคู่รักหรือเปล่า

นั่นแหละแล้วก็ไปทำกิจกรรมทางเพศกันตรงต้นปามเนี่ย
ต้นนี้เลย ไอ้ต้นนี้อันนี้คือไอ้คลิป
นี่คือคลิปที่เรานำเสนอแล้วก็พูดถึง

แต่เราบอกว่ามันเป็นแค่บางช่วงบางตอนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้นเอง
เนี่ยเป็นเป็นภาพเหตุการณ์ตามยามกลางคืน

แต่ว่าภาพกลางวันนี่คือเราไปดูที่จริงว่ามันเป็นยังไง

มันไม่มีแบบที่กำบังมิดชิดอะไรเลย
คือพอเราไปตรวจสอบดูแล้วเนี่ย

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยด้วย
มันเป็นอะไรที่อนาจใจมากนะครับ ค่ะ
ก็เลยส่งทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังมหาวิทยาลัยนั้น
แล้วก็ไปเจอกับนักศึกษาท่านหนึ่ง

นางสาวฐานภาพันธ์สิริอายุยี่สิบสามปี
น้องคนนี้เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่
เธอเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เธอนั้นเคยมีประสบการณ์กับเรื่องพวกนี้คือเห็นว่าเคยมีคนมาทำลามกอนาจารย์อะไรแบบนี้
ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกเธอเล่าเลยว่าพื้นที่ในมหาวิทยาลัยตรงนี้มันเคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
เนื่องจากตัวเธอนั้นน้องฐานภาเนี่ย
มักจะมาทำกิจกรรมบริเวณแถวนี้ก็คือออกกำลังออกกำลังกาย

แล้วเคยเกิดเรื่องที่ไม่ดีและเป็นเรื่องที่น่าอับอาย
คือจุดนี้มันเป็นจุดที่ค่อนข้างรับตาคน
แล้วเธอเล่าว่าไฟส่องสว่างแล้วก็กล้องวงจรปิดบริเวณนี้มันมีน้อย
มันคือจุดหนึ่งที่เคยเกิดเหตุการณ์ในลักษณะคล้ายแบบนี้
เธอเล่าว่าเจอกับคู่ชายชายชายสองคน
เดินมาทำอะไรกันไม่รู้ตรงนี้ โดยบังเอิญ

คือเธอกำลังจะเดินผ่านไปไอ้ซอกหลืบตรงนี้มันคือมันเป็นทางลัดอะนะ
คือเข้าใจไหมเด็กมหาลัยบางทีเขาอาจจะไม่ได้เดินทางหลัก
เพราะว่าเขาจะลัดไปตามจุดต่างเพื่อที่จะไปเอาของเอาอุปกรณ์อะไรบ้าง

แต่พอน้องเขาเดินไปตรงซอกนี้ปุ๊บเขาเจอผู้ชายผู้ชายทำอะไรกันไม่รู้ตรงนี้
นั่นคือครั้งหนึ่งนะแต่มันเมื่อนานมาแล้ว
ก็คือเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วด้วย
แล้วเธอก็แจ้งไปยังรอปภของทางมหาวิทยาลัยแล้ว
แล้วก็เสนอไปด้วยว่าเปิดไฟไหมติดไฟหน่อย

ให้มันส่องสว่างเลยเพื่อความปลอดภัย
นักศึกษาเองเขาจะได้สบายใจด้วย
ไปลองฟังเสียงของน้องหน่อยครับ พอหนูเห็นคลิปเมื่อวานเนี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่แปลกใจสำหรับหนูที่เขาจะ
แล้วที่หนูเจอเป็นผู้ชายกับผู้ชาย ค่ะเนี่ยค่ะด้านหลังด้านหลังเนี่ย ใช่ค่ะ ต้นไม้เหมือนกันเลยไหม ลักษณะคือยังไงเปลือยทั้งหมด แล้วเขาตกใจไหมฮะ ใช่เออเปลือยแค่ท่อนล่าง เขาก็จริงๆเขาค่อนข้างจะเฉยมากแล้วเขาก็ยังเดินวนเวียนอยู่รอบชมรม

ใช่ค่ะหนูก็เลยคิดว่ามหาลัยควรจะมีมาตรการในการจัดการกับเหตุการณ์นี้
เพราะว่าหนูก็ได้แจ้งกับทางสำนักกีฬาแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว
คิดว่าไม่น่าใช่เด็กมหาวิทยาลัยค่อนข้างโตแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะเพราะมหาลัยเราเป็นมหาลัยเปิด
คนภายนอกสามารถใช้ได้เข้าออกได้ตลอดเวลา
เรื่องของคนภายนอกเข้าออกได้ตลอดเวลาเนี่ยอันนี้ก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ
อันนั้นคือที่น้องเล่าให้ฟังว่าชายชาย

ส่วนไอ้คลิปนี้เนี่ยทางด้านตำรวจนะครับเตรียมจัดการนะครับ
เพราะว่าทางพันตำรวจโทอนันต์วรศาสตร์นะครับ
ระบุว่าขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อหาบ่อแสติดตามตัวคนร้าย
คือผมจะให้ดูภาพภาพหนึ่งตำรวจน่าจะพอมีเบาะแส
เพราะว่าก่อนที่มันจะมาทำอะไรกันแบบนี้ไอ้คู่ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยนะ
เขาขับรถเข้ามาแล้วมันมีภาพจากกล้องวงจรปิด อ่า
เริ่มต้นของไอ้คลิปคลิปนี้ นี่ ค่ะ
คือขับรถเข้ามาจากตอนแรกใช้ถนนเส้นงามวงวาน
หน้ามหาวิทยาลัยเสร็จปั๊บมันเลี้ยวเข้าไปในมหาวิทยาลัยโดยใช้ประตูหนึ่ง
ในคลิปเนี่ยช่วงต้นของคลิปก็จะเห็นว่าเขากำลังเดินทางกันอยู่ ใช่
แล้วพอเดินทางไปจนถึงที่หมายก็คือไอ้คอร์ดเทนนิสเนี่ยนะครับก็ทำการ
ทำกิจกรรม คืออย่างนี้มันมีบางช่วงบางตอนที่ภาพตัดไปอืม
แล้วก็กลับมาเป็นภาพทำกิจกรรมบริเวณตรงนี้เลย คือทางตำรวจเองก็มองแล้วว่า
มีโอกาสที่จะเป็นคนไทยอยู่พอสมควรเป็นคู่คนไทย
คือบางคนบอกว่าอาจจะเป็นคู่ต่างชาติแต่ทางตำรวจมีความมั่นใจว่าน่าจะเป็นคู่คนไทย
ไอ้คู่นี้ไม่ได้ทำแบบนี้ครั้งแรกเคยทำแบบนี้หลายครั้ง
ทำแบบนี้อัดคลิปแล้วทำยังไงส่งต่ออัพโหลดไปยังเว็บไซต์
เว็บโป๊อนาจารย์ของต่างชาติ คือลักษณะแบบนี้นะครับ อืม
มันเหมือนกับทำเป็นอาชีพ มันมีเว็บไซต์เว็บหนึ่ง ใช่ค่ะ
ที่คู่นี้เขาเหมือนกับเป็นมีเป็นยูเซอร์
แล้วเขาก็อัพโหลดคลิปของพวกเขาเนี่ยขึ้นไปเรื่อย

แล้วก็พออัพโหลดขึ้นไปแล้วเนี่ย
เหมือนกับว่าสิ่งที่เขาทำอยู่พวกนี้
มันเป็นอาชีพตรงที่ว่าเขามีรายได้ด้วย
รายได้จากการอัพไอ้คลิปที่ทำกิจกรรมสองคนเนี่ย

ไม่ใช่ที่มหาวิทยาลัยชื่อดังที่เราเล่าให้ฟัง
ที่อื่นก็มีไอ้ที่ที่มันรับตาคนเล็กน้อย

บางทีมันเหมือนมันมีคนขอมาว่าอยากจะให้ไปถ่ายตรงนั้นตรงนี้
เหมือนกับทำไปทำให้ เหมือนกับทำตามออเดอร์

คือไอ้ลักษณะแบบนี้มันทำแล้วประมาณสักแปดคลิปได้
ไม่ใช่น้อยนะครับ ลักษณะมันเหมือนเป็นอาชีพที่ผมพูดแล้วมันก็น่าตกใจนะ
แล้วแบบนี้มันมีความผิดแบบไหนบ้างเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับก็คือมันมีความผิดเรื่องของการ กระทำการอันควรขายหน้าต่อทานกำนันโดยเปลือยหรือว่าเปิดเผยร่างกายหรือกระทำการลามกอย่างอื่น
ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทเนี่ยการกระทำผิดต่อธาร กำนันแบบนี้นะครับ ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้ไอ้ที่หนักหน่อยก็คือการนำข้อมูลลามกอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยต้องติดตามกับทางคุณตำรวจว่าจะสามารถจัดการกับกลุ่มคนเหล่านี้ได้หรือไม่
เพราะเชื่อว่าไม่ได้มีกันแค่สองคนมันน่าจะมีมากกว่านี้
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เตรียมตัวนะเขาตามดูกล้องวงจรปิดจากในมหาวิทยาลัยด้วย
จับได้ เชื่อว่าเดี๋ยวน่าจะจับได้จริงๆนะคุณผู้ชมก็ติดตามข่าวนี้กันไปหลายคนก็